น้องสาวใช้มีดปอกผลไม้

แค่หน้าบ้านตรงนี้แหละพี่เบิร์ดดอมจุดเกิดเหตุ

น้องสาวยังมานั่งปอกกระเทียมต่อ
หลังจากที่แทงพี่ชายตัวเองไปแล้วอะค่ะ แล้วมีญาติเนี่ยเอาตัวพี่ชายเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
แล้วสุดท้ายเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะเรื่องราวเป็นมาเป็นไปยังไง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงขั้นพี่น้องแท้ต้องแทงกันตายแบบนี้
ตรงนี้แหละที่เป็นบ้านพักจุดเกิดเหตุอยู่ด้านหลังสุสานมุสลิมหัดใหญ่สงขรา
เหตุการณ์เกิดเมื่อวานตอนบ่ายตำรวจต้องลงพื้นที่ค่ะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุโดยเฉพาะบริเวณแคร่หน้าบ้าน
เลือดเนี่ยเต็มเลยนะคะคนเจ็บเนี่ยตอนแรกเป็นคนเจ็บก่อนนะคะ
ชื่อว่าคุณบุญยฤทธิ์ลวนนวลลมอายุสี่สิบเอ็ดปี
ญาติพาตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็คือมอหาดใหญ่
หลังจากที่ถูกน้องสาวตัวเองแทงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่สุดท้ายนายบุญยฤทธิ์ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

โดนแทงราวนมซ้าย ใต้ราวนมซ้ายแล้วเนี่ยค่ะ โอ้โห
มีดอันนี้แหละ มันใกล้หัวใจอะจุดตายเลยนะคะ มันใกล้หัวใจเลย
ส่วนคนก่อเหตุน้องสาวแท้ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ชื่อว่ากิติยานวลลมอายุสามสิบเก้าปี
ตอนที่แทงพี่ชายแล้วมานั่งปอกกระเทียมต่อ
ที่แคร่หน้าบ้านตอนที่เอาตัวนายบุญยฤทธิ์เนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
ตอนนั้นไม่มีใครทราบนะคะว่าบุญยฤทธิ์เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาล
มาทราบทีหลังทีนี้ก็ต้องถามกิติยาแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
กิติยาบอกว่าปกติแล้วมักจะทะเลาะกับพี่ชายเป็นประจำ

กิติยาบอกว่าพี่ชายเนี่ยทะเลาะกับคนในบ้านประจำรวมถึงตัวเองด้วย
ก่อนเกิดเหตุเธอนั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ

พี่ชายกลับมาจากดื่มเหล้ากับเพื่อน

กลับมาจากข้างนอกเดินเข้ามาบอกว่าเฮ้ยอย่าสูบบุรีนะ
มาบอกเธอแบบนี้เธอบอกว่าไม่ทันขาดคำอะค่ะ
พี่ชายใช้มือเนี่ยกระชากผมแล้วก็ตบตีเธอเป็นหลายต่อหลายครั้ง
เธอตัดสินใจใช้มีดที่อยู่ในมือที่ปอกกระเทียมค่ะ

ใช่ค่ะเธอบอกว่าทำเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะหมายเอาชีวิต
แต่ต้องการป้องกันตัวเท่านั้น
บอกว่าพี่ชายไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง
แต่จะเก็บกล่องของเก่าไปขาย
แล้วก็เคยถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดมาแล้ว
หลังเกิดเหตุตำรวจก็เลยเอาตัวกิติยาเนี่ยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะบอกแบบนี้แต่ก็ฟังไม่ขึ้นหรอก
ไปฆ่าคนอื่นตายถึงแม้ว่าจะเป็นพี่ชายด้วยก็ตามนะคะ
เอาตัวกิริยาไปโรงพักแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากันต่อไป
นี่ต้องเอามีดของกลางไปด้วยต้องชี้แบบนี้
เพื่อที่จะทำสำนวนให้รัดกลุ่มเวลาส่งสารก็จะได้ไม่หลุด